ยังอยู่ที่โรงเรียนนะคะไปที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญ
เขาบอกเกือบที่จะเกิดโศกนาฏกรรม
เพราะว่าขณะที่นักเรียนห้องหนึ่งเรียนภาระอยู่อยู่ในอาคารโดม
โดมมันพังถล่มลงมาไม่ได้ลงมานิดเดียวนะคือพังลงมาทั้งโดมเลยอะคุณ

เขาบอกว่านักเรียนโอ้โหวิ่งหนีรอดตายกันบุดหวิดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
นักเรียนที่กำลังเรียนพละอยู่ในโดมเป็นนักเรียนชั้นม สี่
นักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังค่ะ
บอกว่าเขาและเพื่อนทั้งห้องเนี่ย

เสียงเหมือนอะไรตกลงมาบนหลังคาปั้ง
แต่ยังไม่ทันได้คิดเลยว่าเอ๊ะเสียงมันคืออะไร

โครงหลังคาขนาดใหญ่ซุดตัวลงมาอย่างรวดเร็ว
พวกเขาและเพื่อนวิ่งหนีตายออกมาได้ค่ะ
ตอนเกิดเหตุการณ์อะ มันเหมือนมีเสียงอะไรตกใส่หลังคาไหมพี่ ตกดังมาก แล้ววันนี้ตรงกลางมันจะถล่มปุ๊บลงมา แล้วมันก็ค่อยๆไล่แล้วก็ตก ใช่ครับ ใช่ครับ ผมผมวิ่งเลยครับ ได้ยินเสียงตกผมวิ่งเลย อืม ตรงกลางมันยุบลงมา แล้วก็ทรุดลงมาทั้งทั้งแผ่นเลย แล้วแล้วพวกเราทำยังไง หลังจากเกิดเหตุนะคะนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้รับ

คารดังกล่าวได้รับการรองรับแล้วนะ เป็นการรองรับโครงสร้างจากวิศวกรของทางจังหวัด ส่วนสาเหตุการพังถล่มครั้งนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่มีลมแรง จึงทำให้โครงสร้างของโดมเนี่ยมันทรุดตัวลงมา
ผู้สื่อข่าวไปสอบถามทางสมาคมสิทธิ์เก่า
ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการก็ได้รับคำตอบว่า
ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้นะ
เพราะว่าจะต้องติดต่อทางบริษัทผู้รับเหมา
เข้ามาดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุก่อน
ถึงจะแถลงข่าวแล้วก็พูดคุย
ให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้ว่า
โดมที่มันพังถล่มลงมาเนี่ยมันเกิดจากอะไร
แต่เราหวังว่าหลังจากการตรวจสอบแล้วนะคะ

เจอคนกินเหล็กกินสังกษี

สรุปสุดท้ายแล้วนะคะผลกระทบก็เกิดกับนักเรียนนั่นแหละค่ะ